พูดถึงรางวัลศิลปินแห่งชาตินะคะนับว่าเป็นรางวัลอันทรงคุณค่า
แล้วก็ล้ำค่ามากสำหรับคนในวงการบันเทิงที่ได้รับทุกคนนะคะ
ซึ่งล่าสุดพ่อรองเขามูลคดีหรือว่าคเนธเขามูลคดี
ก็ได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์
โดยพ่อรองได้ประกาศความภาคภูมิใจนี้ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าร้องไห้ไม่หยุดภูมิใจและดีใจที่สุดในชีวิต
ประกาศเมื่อครู่นี้เองเป็นเกียรติยศแก่สกุลเขามูลคดี
และตัวเองที่สุดพ่อจ๋าแม่จ๋ารองทำได้แล้วจ้ะ
อันนี้คือสิ่งที่พ่อรองได้โพสต์ไว้ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ค่ะมาดูทางด้านลูกสาวสุดที่รักบ้างดีกว่านะคะ
อย่างคุณยุ้ยปรัฐมวัลได้โพสต์ภาพคุณพ่อค่ะ
พร้อมข้อความแสดงความยินดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นกันนะคะว่า
ดีใจกับพ่อที่สุดรักที่สุดแม่ก็คงดีใจเหมือนเราเนาะ
ซึ่งเราชาวโซเชียลค่ะต่างเข้ามาร่วมคอมเมนต์
แสดงความยินดีกับพ่อรองเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ยังไงแล้วแต่นะคะบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อรองด้วยอีกหนึ่งเสียงนะคะ
คือต้องบอกว่ารางวัลศิลปินแห่งชาติเนี่ยไม่ได้มากันง่ายนะคะคุณผู้ชม
คือต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะคะต้องเป็นคนคุณภาพของวงการบันเทิงจริงนะคะ
ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติแล้วก็ความภาคภูมิใจของคนในวงการบันเทิงที่ได้รับทุกคนด้วย
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ